ไปดูนี่ก่อนน่าสนใจกว่าเยอะบอกเลย

ก๋วยเตี๋ยวสายเดียว มันหนาว ทำไมเสียงสั่นขนาดนั้น

เดี๋ยว สั่งสักสิบชาม

หิว หิวก๋วยเตี๋ยวเหรอไม่ต้องดูแล้วสคริปต์จำได้
แต่ตาไม่กระพริบ
พอแล้วไม่ต้องซูมขนาดนั้นจะซูมอะไรเราก็โถเอ้ย

นี่แหละครับร้านนี้เขาบอกว่าขายดิบขายดีเลยทีเดียว
เห็นสาวสวยสวมเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้เชื่อว่านุ่มเนี่ยนะครับ
ก็พร้อมจะเข้าไปอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวกันอย่างเต็มที่เต็มใจเลยล่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวนี้นะครับก็คือน้องยุ้ยนางสาวพจนีพันเทียน
อายุ สามสิบเจ็ด ปีนะครับเป็นชาวอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
ซึ่งก็ขายก๋วยเตี๋ยวเร่มานานหลายปีแล้วล่ะ
แต่ว่าเธอสนใจการขายก๋วยเตี๋ยวมากกว่าจึงซื้อรถกระบะมือสองมาตั้งตู้ก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ตระเวนขายไปตามงานต่างทั้งงานวัดงานบวชงานแต่งไม่เว้น
แม้กระทั่งงานศพโอ้โหไปทุกงานเลยทีเดียวขายแบบนี้นะครับมานานกว่าสิบปีแล้วล่ะ
ไปดูไอเดียกันหน่อยว่าเอ๊ะทำไมมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบเสื้อสายเดียวแบบนี้
ไปลองถามแล้วก็ฟังเสียงเธอดูแล้วครับ
เป็นวัยรุ่นด้วย คนก็มองว่าโหวัยรุ่นทำจะอร่อยเหรอ

นี้เราก็เลยบอกว่าไปขายกีฬาฟุตบอลนะคะ มีนักกีฬาหนุ่มๆเต็ม
เลย แล้วก็กองเชียร์ก็หนุ่มๆทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยบอกว่าทำยังไงนะจะให้นักกีฬาหนุ่มๆกับ กองเชียร์หนุ่มๆมากินก๋วยเตี๋ยวร้านเรา
ยุ้ยก็เลยบอกว่าเอาเสื้อสายเดี่ยวอย่างนี้
ก็เออมันใส่แล้วมันก็ดูดีนะ น่ารักดีเด็ก
ไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวที่ไหนจะดูน่ารับประทานเท่าร้านนี้มาก่อนเลยในชีวิตผมอยากจะบอกเลย

คุณตั้งใจอ่านข่าวมากตั้งแต่ดิฉันทำรายการกับคุณ

ใจดูภาพมากข่าวเธอ

อันนี้มันก๋วยเตี๋ยวสายเดี่ยวขายแต่เส้นเล็กหรือเปล่า เออสปาเกตตี้

แล้วไม่มีเส้นก็มีเกาเหลาก็มีดูสิ

กินได้หมดทุกอย่างมีทุกเส้นและแถมมีหลายชนิด
ก๋วยเตี๋ยวต้มยงต้มยำเย็นตะโฟ

ลูกชิ้นหมูหมูหมักเนื้อปงเนื้อเปื่อย
มีเปล่าก็ไม่รู้ ไม่มี ต้องลองไปทานดู
เออมีบอกไหมล่ะว่าขายยังไง
โอ้ยเขาก็ขายอยู่แถวนั้นแหละ แถวจังหวัดสมุทรสงคราม แวะ ค่ะแถวนั้นแหละ เออ
ไม่ต้องห่วงที่อยู่ขนาดนั้นก็ได้
สมุทรทำไมสมุทรสาครใช่ไหม

ก๋วยเตี๋ยวซ้ายเดียวค่ะอยู่แถวนั้นก็

เดี๋ยวนะน้องใบตองพี่ว่าคุณชนะไม่ไหวแล้วล่ะ